เชื่อว่าคุณผู้ชมจะมีเพื่อนอยู่คนนึง
เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน
ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร่
เพราะว่าเรากำลังพูดถึงมิตรภาพของเพื่อนเนี่ยแหละค่ะ

อนคืออย่างนี้ช็อต feel เวอร์

คุณผู้ชมไปดูความสัมพันธ์ของเพื่อนซีวงการบันเทิงที่ผ่านร้อนผ่านหนาว
ผ่านหลายเรื่องราวของชีวิตมาด้วยกันตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงค่ะ

ซุปตานุ่มค่ะหมากปรินแฟนของคิมเบอร์รี่
จะพูดว่าแฟนแจ๊กกะลีนไม่ได้แล้วตอนนี้

แล้วก็น้องณเดชน์ค่ะที่ต้องบอกว่าเติบโตมาด้วยกันจริงค่ะ
ตั้งแต่สมัยก่อนเข้าวงการก็ฝึกฝนความเป็นซุปตาอยู่ในบ้านของพี่เอสุภาชัยค่ะ

จนได้แจ้งเกิดนะคะจากโปรเจกต์ละครดังสี่หัวใจแห่งขุนเขาค่ะ
จนกลายเป็นสองพระเอกดาวรุ่งที่ดังเป็นผู้แตก

เรื่องหัวใจทั้งสองหนุ่มก็มีอะไรที่คล้ายกันด้วยนะคะ
เพราะเป็นพระเอกที่ตกหลุมรักนะคะนางเอกคู่จิ้นของตัวเอง
จากรักในจอกลายเป็นรักนอกจอเนี่ยทั้งคู่เลยตามภาพเลยค่ะ
และแน่นอนนะคะว่าในโมเมนต์สำคัญของทั้งคู่
ก็ยังคงเป็นที่แบบคงเป็นกำลังใจให้เพื่อนในวินาทีสุดหวานนั้นด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการบินไปไกลแค่ไหนนะคะก็ซัพพอร์ตเพื่อนเสมอ
เชื่อว่าวันวิวาของทั้งหมากคิมแล้วก็ณเดชน์ยายา
เราก็จะได้เห็นทั้งคู่ในฐานะเพื่อนบ่าวสาวที่สวยหล่อ เช่นเดียวกับวันวิวาห์ของณเดชน์ญาญ่านะคะหนุ่มหมากและคิมเบอร์รี่
ก็จะทำหน้าที่สักขีพยานรักของเพื่อนแน่นอนนะคะเพราะว่าทุกโมเมนต์เขาอยู่ด้วยกันตลอดอะ
ใช่เขาถือว่าเป็นเพื่อนสนิทกันเลยก็ว่าได้นะ
อะข้ามฝากมาที่ความสัมพันธ์ของสองพระเอกรุ่นเล็กจากวิกหมอชิดกันบ้างดีกว่า
เข้มหัสวีและยูโรยศวรรษอุ้ยเลือกไม่ถูกเลยคุณผู้ชมค่ะ
คู่นี้เนี่ยมาสนิทกันได้เพราะว่าอยู่ภายใต้การดูแลของผู้จัดการเดียวกัน
แล้วก็ยังเป็นพระเอกเลือดใหม่เจ็ดสีที่พุ่งแรงทั้งคู่เลย
ตลกเหมือนกันก็เลยทำให้เข้มกับยูโรเข้ากันได้ดีมาก
จนเคยถูกจับจิ้นกันเองในแวดวงสายวายด้วยนะเธอ เขาชอบเล่นแบบจุ๊บกัน
ใช่เนี่ยเขาชอบทำแบบ นั่งมอไซค์กันไปก็แบบโอ๊ยจุ๊บจิ๊บอะไรอย่างเงี้ยหันมาอะไรอย่างเงี้ย
โมเมนต์ที่หลายคนประทับใจมากก็คือ
ในวันที่ยูโรเดินทางเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์
หนุ่มเข้มเองก็เคลียร์คิวงานไปร่วมงานอุปสมบท
และยิ่งไปกว่านั้นค่ะไปเป็นเด็กวัดช่วยพระเพื่อนบินทบาทด้วยใช่ค่ะ
เชื่อว่าเพื่อนซีคู่นี้เนี่ยยังจะมีมิตรภาพที่อบอุ่นออกมา
เอฟซีได้ติดตามกันอยู่เรื่อยอย่างแน่นอนนะ
คุณผู้ชมปิดท้ายกันนิดนึงนะคะ
กับนักร้องดูโอระดับตำนานค่ะแดนบีม
จริงถ้าใครทันนะก็จะรู้ว่าทั้งคู่เนี่ยแจ้งเกิดมาในฐานะบอยแบนด
เนาะวง ดี ทู บี ปรากฏว่าความดังในตอนนั้นโอ้โหขนลุกนะ
คอนเสิร์ตกี่ครั้งก็เต็มทุกรอบเลยค่ะเออนะ
บิ๊กแดนบีมดังมากแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์สูญเสียหนึ่งในสมาชิกของวงค่ะ
ทำให้พี่ใหญ่แล้วก็น้องเล็กของวงอย่างแดนและบีมเนี่ย
เผชิญความรู้สึกมากมายเลยในฐานะศิลปินจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากยาวนานแล้วก็ต่อเออแล้วก็นอกจากเรื่องงานแล้วนะคะ
ความสัมพันธ์ส่วนตัวของคู่นี้ค่ะยังเรียกได้ว่าเป็นเหมือนพี่น้องด้วย
แล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยไม่ว่าจะฝ่ายใดนะจะแต่งงานสร้างครอบครัวมีลูกมีเต้าไป
แดนแล้วก็บีมค่ะก็ยังคงเป็นคู่เพื่อนซีที่ยืนหยัดอยู่ข้างกันมาตั้งแต่วันแรกนะ
จนถึงวันนี้เลยล่ะค่ะแล้วก็ที่น่ารักไปกว่านั้นคืออะไรไหมรู้ไหมอันนี้ที่ฉันชอบมากๆเลย
สองหนุ่มไม่เคยลืมคุณพ่อคุณแม่ของพี่บิ๊กเลยอะ ใช่ดูแลดีมากเลย ดูแลดีมากเลยนะ
เป็นวันครบรอบการจากไปวันเกิดวันทำบุญให้อะไรอย่างนี้ก็ไปถึงบ้านตลอด
ไม่ว่าผ่านมาเป็นยี่สิบปีแล้วนะทุกวันนี้ยังไปสวัสดีพ่อพี่บิ๊กอยู่เลย